เอามาดูต่อกันที่สาวหล่อสุดฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เรตติ้งดีไม่มีตกตลอดเลยในความหล่อน่ารักขาวใสหูยของหนุ่มตินานั่นเองนะคะ
ขอเรียกว่าเป็นนุ่มแล้วกันนะเพราะว่าหล่อเหลือเกินนะคะ
นี่จะบอกเลยนะยิ่งถ้าไปโผล่หน้าที่เมืองจีนนะ
แฟนคลับเขาเนี่ยเยอะมากกรี๊ดกันสนั่นเลย
อยู่จีนเนี่ยนะคะดังมากถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มีร้านอาหารไทยเปิดที่นู่นด้วยค่ะ
แล้วละครแล้วก็หนังที่จีนเนี่ยจะมีให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่านะคะ
ไปถามตินากันด้วยรวมไปถึงกับรุ่นพี่สาวหล่อหมอเจี๊ยบละละนาเนี่ย
กำลังจะมีข่าวดีใกล้วิวานะคะตินาเองเนี่ยยินดีกับพี่สาวคนนี้ขนาดไหน
แล้วตินาเนี่ยมีหวานใจตัวจริงจะมีแบบมีข่าวดงข่าวดีแบบหมอเจี๊ยบหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ล่ะคะมีแบบโปรเจกต์ใหญ่โต
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรทำเปิดร้านอาหารไทยที่จีนเซี่ยงไฮค่ะ

ก็โอเคอยู่ค่ะ
ตัวถูกไหมคะเพราะว่าเวลาถ้าไปดังที่จีนนี่คนจะแบบเยอะมาก
จริงก็โอเคค่ะ
ก็มันเราค่อยโตมาเรื่อยจากแบบหนังจากค่อยมีฐานแฟนขึ้นมาเรื่อยค่ะมันก็ปรับตัวได้โอเคอยู่
น้องเดียกับพี่หมอเจี๊ยบนี่

ก็ดีใจด้วยนะคะก็พี่เจี๊ยบเห็นคบมานานแล้วค่ะกับน้องเดียก็ แบบว่าเห็นแบบว่าจะแต่งงานกันก็ดีใจมากๆ
ก็ให้ไม่มีแฟนแบบนี้แหละดีแล้วนะจ๊ะตินา